บอกว่าวิสามันแล้วจับตายแล้ว

ก็กำลังตัดคลิปอยู่ทุ่ม
สี่สิบ รักษา ราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าอ้าปากหวอเลยดิ

เดี๋ยวไม่ใช่ว่าโหอะไรวะมาพูด

แต่ฟังดูแล้วนี่ก่อนจะไปจะไปเท้าความเลยนะ

คือตำรวจบอกว่า
ชาวบ้านเขาเข้าใจกันไปแล้วมั้ง

ชาวบ้านก็คงเข้าใจว่านั่นแหละ
คงยิงกันแล้วก็เสียแป้งตาย

หรือว่าเจอตัวยัง
คุณผู้ชมมันยังไงยังไงอะข่าวนี้

คือผมก็ให้กำลังใจตำรวจนะ

แล้วต้องดูกันอย่างใกล้ชิดนะ
ไม่ธรรมดาซะแล้ว เสียแป้งเนี่ยไม่ธรรมดา ค่ะ

กำลังตำรวจภาคแปดภาคเก้า
เข้าปิดล้อมพื้นที่บนเทือกเขาบรรทัศน์
ตรงนั้นเขาบอกว่าไปที่ลอยต่อตรังพัทธลุงนะ
เป้าหมายอยู่ที่ชุมชนบ้านตระ

โอ้โหคุณผู้ชมดูดูขึ้นไปดิมอง
ดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมมองเข้าไปตรงไหนยังไม่รู้เลย

คือเขาบอกว่ามันเป็นจุดที่ไม่มีไฟ
ไม่มีสัญญาณอินเตอร์เน็ตคือมันอาจจะมีแหละ
แต่ว่าคนในพื้นที่เขาจะรู้กันว่าจุดไหนมี
แล้วอย่างหนึ่งเขาบอกว่าอยู่กันตรงนั้นประมาณสามร้อยครอบครัวนะพี่

กับรายงานข่าวที่ว่าเสียแป้งเนี่ยน่าจะอยู่เนี่ยบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ย

คือเมื่อก่อนนะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชมคนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้เบิร์ตฟัง
เสือเนี่ยหัวหัวขโมยโจรปากใต้เนี่ยนะ
เวลาเขาก่อเหตุเขาหนีเข้าป่าขึ้นเขา
นี่ตามสูตรเลย บ้านนายตะอยู่ใจกลางหุบเขาครับ
ถ้าพูดถึงนายตะนี่นะจะอยู่ปะเหลียนนะ

หลังจากมีเบาะแสว่านายชาวลิตทองด้วงหรือเสียแป้งนาโนด
เขาหนีมาอยู่ที่นี่ครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ไปเจอกลุ่มของเสียแป้งที่มีไม่ต่ำกว่าสองคน
มีหมาตัวหนึ่งแม่แล้วหมา
พอเจ้าหน้าที่คืบเข้าไปใกล้คืบเข้าไปใกล้
หมามันเห่าแบบนี้ครับคุณผู้ ชมหมาเห่าขึ้นมาแป้งนาโนดรู้ตัวเปิดฉากยิงครับยิงกันยิงกันไปยิงกันมาแป้งหนีเข้าป่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะถึงตัวครับ หลังจากการเออ
ปะทะสงบลงครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่พบเลือดกองเบ้อเร่อเลยนะแล้วก็ปืนสี่กระบอกเป็นปืน เอ็ม สิบหก สักกระบอกหนึ่งโอ้โห ที่ผมบอกว่าเขาไม่ธรรมดา ซะแล้ว ดูหน้าจอดูหน้าจอดอมเครื่อง กระสุนเท่าไหร่ หกร้อยนัด นี่แหละครับเจ้าหน้าที่ยังไม่รู้ว่ากลุ่ม โอ้ โห กระสุนหกร้อยนัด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

ทั้งตัวทั้งศพแต่ว่ามันต้องมีภาพที่อยู่
ในเหตุวิสามันรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอน้ำ

ถามบอกเลยมีไหมมีภาพไหมบอกยังไม่มี
อะไรเข้ามาเลย แล้วหวังเหลือเกินว่าถ้ามี
มีการวิสามันจริงเนี่ย กล้องติดตัวตำรวจเนี่ย

แล้วไม่รู้ว่าหน่วยนี้ภาคแปดภาคเก้ามี
ติดตัวหรือเปล่า ที่เราพูดมาก็ทั้งหมด
ก็คือจะยืนยันว่ายังไม่รู้ครับ ไม่รู้
เพราะไม่เจอศพไม่รู้ว่าตายยัง
ครับแป้งนาโนตเนี่ยจากนั้นเจ้าหน้าที่ทำ

นะโอ้โหคือราชธรรมทำหายนะเอาอย่างนี้
แล้วตำรวจหานะนะเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์
ขึ้นบินครับพร้อมเจ้าหน้าที่และสุนัขดมกลิ่นสองตัวเข้าพื้นที่ครับ แล้ว
ชุดที่ดีที่สุดของตำรวจนะ ชุดที่ดีที่สุดชุดหนึ่งของตำรวจชุดหนุ
มารถ้ามีชุดนี้เนี่ยได้ยินชื่อชุดนี้แสดง
ว่าโอ้โหมันต้อง มันต้องเป็นเหตุการณ์สำคัญนี่มา นี่
แล้วครับ ฮะ อ่านี่ครับ มาแล้ว ฝั่งนั้นมีหมาฝั่งนี้ก็มีหมา
กำลังครับไปตึงกำลังอยู่ตรงสรรอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทธลุง ต่อมาค่ำเมื่อวาน
ครับเมื่อวานเจ้าหน้าที่ครับเอาตัวบังเขียวเฮ้ยใครอะ คนสุด
ท้ายลูกน้อง หนอนไหมเขียวมาแล้ว เขียวเป็นใคร หนอนไหม เออ คืออันนี้มันต้องดูเป็นล็อตหลังใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ล็อตที่พาหลบหนีจากโรงพยาบาลอันนี้เป็น
ที่แบบพาขึ้นเขาอะ คือตัดตัดหนอนตัดหนอนที่ที่พาหนี ครับ แต่เขียว
เนี่ยกับจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้คืนนี้อยู่กันอยู่กันบนเขา
หมู่บ้านนี้ผมว่าเขียวครับลูกน้องของเสียแป้งครับ
ทำหน้าที่ส่งเสบียงฮะส่งเสบียงให้เสียแป้งเขาลงมาจากพื้นที่
ครับจากนั้นก็นำตัวไปให้พลตำรวจตรีปิยวัตรเฉลิมศรี

ตำรวจภูทรภาคเก้าสอบปากคำด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่ง พล
ตำรวจตรีปริยวัตรเปิดเผยนะครับบอกว่าจากการสืบสวนทราบว่า
แป้งอยู่บนชุมชนบ้านตระรอยต่อสามจังหวัดตรงนั้น
พัทธลุงตรังสตูน ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่นะครับเดินเท้าขึ้น
ไปตั้งแต่สามวันก่อนแล้ว จากการตรวจสอบพิกัด
ที่มีการปะทะพบว่า เสียแป้งอยู่คนเดียว แล้วก็มีการเตรียมคือ
กบดานอยู่ตรงนี้คือเตรียมของใช้เตรียมการใช้
ชีวิตสะสมของสะสมเสบียงอะเพราะว่าพบรอยเท้าของการทำ
ที่ไว้หลายจุดแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟที่คาดว่าจะ
น่าจะยืมชาวบ้านมา เมื่อตำรวจไปถึงครับคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ไปถึงคาดว่ามีสัญญาณเตือนเตือน
ให้เสียแป้งเนี่ยรู้ตัว แต่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นเสียงหมา
เห่าอย่างที่เบิร์ตอ่านไปเมื่อกี้หรือเปล่านั่นก็อ่าน
มาจากรายงานข่าวเหมือนกัน คนที่รู้ที่ดีที่สุดก็
เจ้าหน้าที่ชุดนั่นแหละที่ที่ตรึงกำลังอยู่ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ อืม
นั้นรายงานกลับมาครับแต่ยืนยันว่า
จากการปะทะกันเนี่ยเสียแป้งหนีเข้าป่าไปแล้วเลือด
อะเลือดอะ แล้วเลือดมันเป็นยังไงครับคุณผู้ชม
ผู้ชมนะหันมานะใครใครชงกาแฟอยู่ใครทำกับ
ข้าวอยู่ใครทำไข่ลวกอยู่นะหันมาฟังทางนี้หน่อย
จังหวะที่ชุดปฏิบัติการเข้าไปเขาก็สังเกตเห็นเรานะครับก็มีการ ยิง นะครับใส่เจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ก็ปลอดภัยแล้วเราก็ ตอนนี้เนื่องจากว่ามันเป็นสภาพป่ารกทึบนะส่วนหนึ่งเราได้ที่ได้รับแจ้งนะครับคือเราได้อาวุธเขาส่วนหนึ่งที่ตกหล่นอยู่แต่ตัวเขาก็ เรากำลังควานหาอยู่เอาอย่างเดียว
เพราะในเบื้องต้นเป้าหมายอยู่อยู่หนึ่งคนตามตามที่เราทราบคือตัวนายแป้ง
ก็ในเบื้องต้นเขาเขาระวังตัวอยู่แล้วในพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่เขาอยู่นะครับเราก็ใช้เวลานานพยายามค้นหามาหลายที่แล้วจนกระทั่งเราทราบข่าวว่าน่าจะเป็นที่ตรงนี้แต่เนื่องจากพื้นที่เขาได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นพื้นที่สูงชันเราก็ขึ้นไปเขาก็ใช้โอกาส
ขณะที่พลตำรวจโทจิลภพภูริเดชนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าขณะนี้
จับกลุ่มยังอยู่ในพื้นที่ติดตามไล่ล่าเสียแป้ง

คุณผู้ชมเม้นเข้ามาบอก

ไม่เครียดไม่ได้พี่ออน นี่พี่ออน เออ

เพราะมีหลายอย่างสงสัยตั้งแต่หายแล้ว
นี่สงสัยกันตอนจะตายไม่ตายอีก
แล้วมีคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่ง

เล่าละเอียดละเอียดเลยในข่าวเช้าหัวเขียว
เดี๋ยวฟังอีกทีนะ ดูกันไปยาวแล้ว